ล่าสุดพายุลูกที่สามเข้าไทยเร็วกว่ากำหนด
นั่นแปลว่าวันนี้ ห้าสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศไทย

เรื่องของการชุมนุมทางการเมือง

แม้ว่าจะไม่ใช่การชุมนุมแบบปักหลักพักค้าง
แต่ความยืดเยื้อน่าจะมีแน่
เพราะว่าวันนี้ก็มีการนัดชุมนุมกันต่อ

ซึ่งบรรยากาศการเมืองร้อนระอุ
แต่ว่าที่โคราชชุ่มฉ่ำชุ่มจนท่วมเลยฮะ

ใช่ยังน่าเป็นห่วงนะโคราชเนี่ย
เพื่อนไลน์มาแล้วก็ส่งคลิปมาให้ดู
บอกว่าตกชั่วโมงเดียวไอ้ที่ไม่เคยท่วมมันก็ท่วมครับ
เดี๋ยวเราไปดูภาพที่โคราชกันเลยฮะ ค่ะ ขับช้าๆนะครับฝั่งตรงข้ามเป็นหลุมนะครับ ตรงนี้เป็นหลุมครึ่ง

ท่วมเยอะขนาดนี้

เขาถึงบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไหลไปแล้ว

โคราชเนี่ยคนโคราชบอกฉันมาค่ะ
บอกว่าปีนี้หนักที่สุดในรอบห้าปีเลยนะ
เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกที่ที่ไม่เคยท่วมปีนี้ท่วมค่ะ
โคราชที่ดูห้องข่าวหัวเขียวอยู่
ส่งข้อความมาคุยกับเราหน่อยท่านเป็นยังไงบ้างครับเมื่อคืนนี้

ในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมามีฝนตกลงมาอย่างหนัก
เพียงไม่ถึงชั่วโมงครับทำให้เกิดน้ำท่วม
เกือบทั้งพื้นที่ในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
ถนนหลายสายมีน้ำท่วมขังครับรถเล็กสัญจรด้วยความยากลำบาก
ที่สูงสูงกับน้ำท่วม อ่านะ ใช่ตรงนั้นสูงนะพี่เบิร์ต

เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรเส้นทางคู่ขนาน
ส่วนเส้นทางหลักยังสัญจรได้ตามปกติครับ
รถจักรยานยนต์หลายสิบคันน้ำท่วมมิดนะฮะได้รับความเสียหาย
นอกจากนี้ยังมีร้านค้าร้านขายของต่าง
ถูกน้ำท่วมเข้าของเสียหายเป็นจำนวนมาก
ส่วนถนนมิตรภาพขาออกนะครับจากตัวเมืองเนี่ย
ขณะเดียวกันครับใจกลางเมืองที่เคยท่วมก็ยิ่งหนักอะ
นะครับก็น้ำท่วมขังหลายจุดครับ
ระดับน้ำสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร
สัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากขณะนี้เนี่ย
คือในเขตเทศบาลเขาอยู่ระหว่างการดำเนินโครงการ

ใช่ค่ะ ก็ต้องขุดต้องเจาะกันนะสิ
บริเวณถนนโพกลางนะครับมีรถเก๋ง
คราวนี้ไอ้ที่ขุดที่เจาะอยู่เนี่ย
เขาก็คงไม่ได้คิดนะว่าฝนมันจะตกขนาดนี้
ไอ้ป้ายเตือนป้ายอะไรมันก็ไหลไปหมด
รถไม่รู้ไงว่าตรงนี้มันเป็นหลุม

รถเก๋งเนี่ยล้อหน้าลงไปแบบนี้เลยนะคะ ฮะ
นี่แหละครับพอปากลงไปแบบนี้เครื่องยนต์ก็ดับนะครับ
ก็ต้องใช้รถจากเทศบาลมาช่วยลากขึ้นมา
แต่ก็ทำยังไงไม่ได้แล้วครับน้ำเข้าเครื่องพังซะแล้วล่ะครับ
ส่วนที่สำนักงานปรายศนีย์สาขาจอมสุรางนะครับ

เจ้าหน้าที่ต้อง นำรถขึ้นไปจอดยังที่สูงนะครับ
เพื่อความปลอดภัยแต่ถนนด้านหน้าที่ทำการ
น้ำท่วมสูงรถสัญจรลำบากครับ
จากเหตุการณ์ที่ฝนตกลงมาอย่างหนักในครั้งนี้นะครับ
ส่งผลให้ยังมีอีก หลายจุดนะครับ

คือสมมุติฝั่งนี้มาจากกรุงเทพ
ฝั่งนี้เซฟวันแล้วฝั่งนี้เป็นตัวเมืองโคราช

ตรงโรงพยาบาลตรงขนส่งเมื่อก่อนเห็นไหมน้ำท่วมใหญ่
ตรงนั้นนะครับท่วมแน่นอน
บอกว่าที่ขอนแก่นวันนี้ฝนตกแรงเลยค่ะ
คุณผู้ชมก็ส่งมารายงานได้นะครับ